ประชาชนคนไทยต้องเตรียมพร้อมรับมือกับดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับ
พรุ่งนี้มีการประชุมกนงซึ่งคาดกันว่าจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยขึ้นไปอีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
วันพรุ่งนี้จะเป็นการประชุมครั้งที่สี่ในรอบปีนี้ครับ
แล้วก็ครั้งที่สามครั้งสามครั้งที่ผ่านมาก็มีการปรับขึ้นดอกเบี้ยทุกครั้งเลยครับ
ซึ่งแน่นอนจะส่งผลให้ดอกเบี้ยปัจจุบันนั้นอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ต่อปี
แต่ว่าถ้าเกิดพรุ่งนี้มีการปรับขึ้นไปอีกจะเป็น สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ศูนย์วิจัยกษิกรไทยก็คาดการณ์แบบนี้เหมือนกันครับว่าพรุ่งนี้ยังไงดอกเบี้ยก็น่าจะปรับขึ้นมานะ
อีก ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการปรับขึ้นมาเป็นครั้งสุดท้ายในรอบปีและเป็นช่วงของดอกเบี้ยขาขึ้น
ซึ่งถ้าเกิดว่าเศรษฐกิจไทยฟื้นตัวต่อเนื่องนะช่วงครึ่งปีหลังตามที่คาดการณ์เอาไว้
อัตราดอกเบี้ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สองจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบนี้ไปจนถึงสิ้นปีครับ
ขยับขึ้นมาแบบนี้มันจะเป็นการทำให้ธนาคารพาณิชย์ปรับขึ้นทั้งดอกเบี้ยเงินกู้และเงินฝาก
เบี้ยเงินฝากอาจจะมีผลตอบแทนเพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่กลุ่มที่เป็นดอกเบี้ยเงินกู้
แน่นอนจะมีผลกระทบใครที่กู้ซื้อบ้านคอนโดต่างอาจจะต้องแบกรับภาระ
เพราะว่าถ้าดอกเบี้ยเงินกู้เพิ่มมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์นั่นหมายความว่าภาระดอกเบี้ยของครัวเรือนที่เป็นหนี้จะเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยครับ
โดยเฉพาะกลุ่มสินเชื่อบุคคลต่างลูกหนี้ใหม่สินเชื่อที่อยู่อาศัยก็จะมีผลกระทบมากที่สุด
นั่นหมายความว่าเราเสียเงินไปผ่อนบ้านจะถูกเก็บเป็นดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้น
ยังไงต้องวางแผนในการใช้จ่ายให้ดีนะครับ